เตรียมความพร้อมงานลอยกระทงค่ำคืนนี้นะคะ
ที่แรกก่อนเลยนะคะต้นตำรับจังหวัดสุโขทัย

ประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ
สุโขทัยปีนี้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ
แล้วก็มีการเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ำคืนเมื่อวานนี้
บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ

มีการแสดงพลุไฟยิ่งใหญ่

ทำกลางสีสันไฟไลท์อัพทั่วบริเวณโบราณสถาน
วัดมหาธาตุเพื่อร่วมกันฉลองครบรอบสามสิบปี
ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก
รวมทั้งมีการประดับตะคันดินเผา
ส่องสว่างนับพันดวงค่ะ
ประดับโคมไฟทั่วบริเวณท่าน้ำลอยกระทงอีกด้วยนะคะ

นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเมืองเก่าสุโขทัย

แล้วก็มีการจำลองวิถีชีวิตสมัยกรุงสุโขทัย
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มีการร่วมกันถ่ายภาพ

ก็เปิดให้ถ่ายแบบเต็มที่เลยค่ะ
โดยงานจะมีไปถึงวันที่ ยี่สิบ ก็คือพรุ่งนี้นะคะ
พฤศจิกายนภายใต้แนวคิด
ท่องเที่ยววิถีใหม่ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
เข้ากับกระแสมากนะคะ
ส่วนที่วัดหนองทองอำเภอเมืองสุโขทัยค่ะ
มีชาวบ้านพากันไปนี่ร่วมกันประเพณี
ไปร่วมลอยกระทงประเพณีนะคะ
ขอขมาพระแม่คงคาที่บริเวณสระพญานาค
ซึ่งมีการใช้ดอกบัวแทนกระทงใบตอง
โดยปีนี้ทางวัดจัดงานลอยกระทงก็คือสามวัน
เริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า ก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ส่วนคนที่ดวงดีรับโชคถูกรางวัลเลขประทัด

มาจุดประทัดแก้บนแก้บนครุฑยุทธ์นาค
ก็ได้มีการว่าจ้างลิเกคณะกระต่ายขาว

มาแสดงแก้บนแบบนี้ด้วยนะคะ
เพื่อให้ชาวบ้านได้ร่วมกันชมฟรีค่ะ

นี่คลึกคลื้นมากสนุกสนานมากนะคะ
งานประเพณีแข่งเรือยาววิถีโค้ง
วิถีโค้งลำน้ำกุฎป่องที่จังหวัดเลยค่ะ

เดี๋ยวสิคะใจเย็นใจร่มพี่ต้น
อย่ารีบค่ะถ้ารีบเดี๋ยวไม่ให้ดูนะ

บริเวณลำน้ำกุฎป่องนะคะภายในสวนสาธารณะเทศบาลเมืองเลย
เขาจัดขึ้นตั้งแต่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้
อยากจะดูว่าคึกคักแค่ไหนให้ชมบรรยากาศค่ะ
ขอถอนคำพูดเมื่อสักครู่นี้ไป

หายใจยังไม่ทันพี่เขาเลยเขาพูดเร็วมาก
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ช่วงเย็นวันนี้จะมี

ลานพญานาคปู่ไหลคำมาด้วยนะคะก็เป็นบรรยากาศที่สุโขทัย
และจังหวัดเลยที่นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ไปต่อกันที่วัดทุ่งสนุนรัตนารามนะครับอำเภอบึงสามัคคี
จังหวัดกำแพงเพชรโอ้วัดนี้วัดดังนะฮะแล้วงานเขาสวย
ชาวบ้านกว่าห้าร้อยคนนะครับร่วมพิธีลอยเคราะห์เรือไฟ
ประเพณีชาวไทยอีสานซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเทศกาลลอยกระทง
เป็นประจำทุกปีโดยในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
มีเพียงวัดแห่งนี้ที่เดียวเท่านั้นที่จัดพิธีโบราณ
ซึ่งผู้เข้าร่วมพิธีต้องตัดเล็บมือเส้นผมเส้นได้ของเสื้อผ้า
เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเองใส่ในดอกบัว
แล้วก็นำเข้าร่วมพิธีนะครับจะเป็นพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตา
จากนั้นเมื่อถึงบทสวดตัดเคราะห์ตัดกรรมทุกคนก็ต้องหักดอกบัวนั้นให้ขาดนะนะครับ
เมื่อจบพิธีสวดเนี่ยทุกคนจะนำดอกบัวที่ทำพิธีหักแล้ว
มาใส่ในเรือพญานาคพร้อมกันจากนั้นก็จะนำเรือไปจุดไฟเผา
แล้วก็ปล่อยลอยในแม่น้ำเพื่อจะอะไร
เพื่อจะขอให้เคราะห์มันตกไปกับไฟไหลไปกับน้ำ
ตามความเชื่อการสะดอกเคราะห์ต่อชะตา

ต่อกันที่วัดประทุมบูชาอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีครับ
มีการประดับประดาไฟสีสันสวยงามนะครับเพื่อจัดงานประเพณีลอยกระทง
รวมทั้งมีการทำอุโมงไฟหลากสีไว้ให้ชาวบ้านถ่ายรูปสวย
เป็นที่ละลึกแม้แต่บันไดทางลงแม่น้ำปลาจีนบุรี
ด้านหน้าวัดนะครับก็มีการทำอุโมงไฟสวยงาม
ยาวไปจนถึงโป๊ะที่เตรียมไว้จะให้คุณผู้ชมได้วางกระทงลงในแม่น้ำฮะ
ครับ หลากหลายบรรยากาศเปิดงานลอยกระทงนะฮะ
เดี๋ยวขยับไปเมืองประสาทหินถิ่นภูเขาไฟไปจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
บรรยากาศอลังการงานสร้างเหลือเกินท่านผู้ว่ามาเองฮะ
ท่านทัชกรหัตถาธยากูลผู้ราชการจังหวัดบุรีรำ
เปิดงานเทศกาลลอยกระทงบารายศรัทธาสมมาสายน้ำประสาทเมืองต่ำ
น้อมนำบูชาจัดที่ไหนอะกับปราสาทเมืองต่ำไง
จัดที่ประสาทเมืองต่ำอำเภอประโคนชัยบุรีรำ
งานนี้อลังการเหลือเกินแสงสีเสียงพร้อมสับเหลือหลายจริง
แล้วก็มีบรรยากาศมีสตรีทฟู้ดครบถ้วนด้วยนะฮะ
เขาจะเปิดงานสองวันก็คือเมื่อวานนี้กับวันนี้คือวันที่สิบเก้า
เท่ากับว่าเราข่าววันนี้เหลือวันนี้วันเดียวนะครับ
ใครอยู่ใกล้บุรีรำเชิญเดินทางไปร่วมงาน
บารายศรัทธาสมมาสายน้ำประสาทเมืองต่ำน้อมนำบูชาที่จังหวัดบุรีรัมย์ได้ครับ
ขยับต่อไปจังหวัดกาลสินแม่ค้าทำกระทงบอกปีนี้งงมากเลย
ไม่รู้จะทำยังไงดีตั้งเป้าไม่ถูกเพราะว่าต้นทุนวัตถุดิบ
ทุกอย่างแพงสุดๆแต่ขอหยุดราคาเอาไว้เท่าเดิมอ้าว
ก็มันแพงก็ขึ้นไปตามราคาสิไม่แน่ใจคือถ้าหากขึ้นราคาไป
กลัวคนที่เขามาเนี่ยเขาจะไม่ซื้อแล้วเขามาไม่ซื้อได้ยังไง
ขายฟรีทำฟรีฮะถ้าทำฟรีแบบนี้เอาคงราคาเดิมไว้ดีกว่า
แม้ราคาต้นกล้วยใบตองดอกไม้ปรับขึ้นหมด
แต่แม่ค้าที่จังหวัดกาลสินยังคงราคาเดิมไว้
แล้วแต่ขนาด สามสิบห้า บาทก็มี สามสิบห้า ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย ปีก่อนอะ
ที่ว่าโควิดแรงๆอะสามร้อยนะขายพอไหวปีนี้โควิดซาไป
เปิดประเทศแล้วเหลือร้อยเดียวอ้าวทำไมงั้นกลัวคนจะยังไม่เที่ยว
ดังนั้นยังไม่กล้าผีผลามฮะเดี๋ยวรอดูปีหน้ากันอีกที
นี่คือจังหวัดกาลสินขยับต่อไปที่จังหวัดชนบุรี
ทะเลบางแสนเตรียมรับนักท่องเที่ยวแล้วเอาเขาก็ไปเที่ยวของเขาอยู่แล้ว
ใช่เขาไปเที่ยวของเขาอยู่แล้วแต่ว่ารอบนี้เตรียมรับนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจ
จะมาเที่ยวงานลอยกระทงดังนั้นเขาจะมีพิกัดเนี่ยหลายจุด
ตรงนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรทุ่นป่ะทุ่นเป็นแลนด์มาร์คใหม่
ทุ่นลอยน้ำก็จะอาจจะเป็นอีกหนึ่งพิกัดนะฮะในการที่จะลอยกระทง
รอบนี้ใครจะมาที่ทะเลบางแสนก็ลอยกระทงในทะเลนะครับ
เป็นบรรยากาศที่สวยงามแปลกไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ